คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมได้เจอเหตุการณ์นี้
อันนี้จะถามความคิดเห็นนะฉะนั้นช่วยดูหน่อยนะครับ

เหตุการณ์นี้ ตำรวจ ละมุนละม่อมดีแล้ว
หรือว่าควรจะเด็ดขาดกว่านี้ดี ค่ะ
看不到没有？啊？你看到没有？你看不到没有？

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมือง

ผู้ชายคนนี้เป็นชายชาวต่างชาติยกเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหม

ไม่พอใจอะไรกัน

นี่แหละครับตำรวจก็ พยายาม จะเข้าไปควบคุมสถานการณ์ชี้หน้าชี้หน้าด้วย โอ้ชี้หน้าตำรวจด้วย

คือตำรวจนายหนึ่งนะฮะก็พยายามจะเข้าไประงับเหตุ
นะครับเอาไอ้อะไรนะเขาเรียกดิ้วเหรอ
ดิ้วที่มันกระบองที่มันยืดหดได้

ขณะที่ตำรวจอีกสองนายก็ยืนคุมเชิงอยู่นะครับ

เนี่ยครับชายชาวต่างชาติคนนี้กระเด็กกระโดดกระโดด
พยายามจะเอาเซิร์ฟบอร์ดตีตำรวจให้ได้
พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเพียบเลยเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
มองว่าโอ้โหการระงับเหตุของตำรวจเยี่ยมจริง

มันไปโผล่ในสำนักข่าวต่างประเทศใช่ไหมดอม

เสียภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวอีก
แต่แต่อีกฝั่งหนึ่งมองแบบนี้
เออผมเบิร์ตถึงถามคุณผู้ชมไงว่า

เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมองว่าเฮ้ยตำรวจไม่เด็ดขาดอะ

ที่ยืนมองอยู่ดูอยู่นะคุมเชิงอยู่นะ
แล้วถูกไอ้เซิร์ฟสเก็ตไล่ฟาดควรจะเด็ดขาดก่อนนี้

มันควรจะเป็นสถานที่ที่ต้องเข้มงวดในกฎระเบียบ

แล้วเอาเซิร์ฟสเก็ตนะครับมาเป็นอาวุธต่อสู้กับตำรวจเนี่ย
มันส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารคนอื่น

มันกระทบความน่าเชื่อถือ

เขามีความคิดเห็นแตกต่างเป็นสองฝ่าย
คือถ้าตำรวจดำเนินยุทธวิธีที่มันรุนแรงกว่านี้
หรือเด็ดขาดกว่านี้มุมหนึ่งก็จะมองเออเด็ดขาดดีนะ

มันจะเกินเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหม เออ โอ้ครับ